ไปที่อ่างทองกันต่อค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินสายต่ออีกหน่อยนึง
เพราะว่าที่บ้านหลังนี้ที่เล่าไปว่าเขามีต้นโพต้นใหญ่มาก
แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาตั้งใจว่าจะตัดกิ่งตัดด้านบนเพื่อเอาไปขาย
เขาก็ทำพิธีขออะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านบอกว่าตั้งแต่ไปตัดต้นโพเนี่ยนะ
เจ้าของบ้านเองล้มป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ภรรยาของเจ้าของบ้านก็ป่วยถึงขั้นเสียชีวิตไปเลย
ภรรยาเสียชีวิตไปก่อนนี่คือเจ้าของบ้านนะคะ

เจ้าของบ้านที่นอนอยู่นะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่านายสมหวังช่างจัดอายุ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าปลายปีหกหนึ่งมีคนมารับซื้อต้นไม้

ปีหกสองภรรยาเขาอายุหกสิบสามเริ่มเจ็บป่วยเดินไม่ได้
ปลายปีหกสองภรรยาเสียชีวิตเลยต้นปีหกสามตัวเขาเองนายสมหวังเองป่วย
ติดเตียงเลยนะคะก็พยายามจะทำพิธีหลายอย่างเพื่อแก้อาถรรพ์ถอนอาถรรพ์
แต่ทำเท่าไหร่ก็ยังไม่หายป่วยสักที
ถึงขั้นบอกว่าตอนนี้ก็เหมือนกับนอนรอความตายไปวัน
อยากให้หมอปลามาตรวจสอบหน่อยวันนี้หมอปลาไป
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปตรวจสอบต้นโพต้นนี้นะคะ
แล้วนี่คือไทม์ไลน์นะคะว่าเจ้าของบ้านและภรรยาเขาเจ็บป่วยอะไรเวลาไหนยังไงบ้าง
หลังจากตัดต้นโพ หมอปลาไปค่ะคุณสุชาดาก็ไปต่อจากข่าวเมื่อสักครู่
เอาไปด้วยนะ จากข่าวเมื่อสักครู่มาต่อข่าวนี้ไปด้วยเลย ไปเจอกับเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะนายสมหวังนะคะ
ก็ป่วยติดเตียงนอนอยู่ในบ้านหมอปลาก็คุยกับคุณลุงสมหวังได้แป๊บหนึ่ง
หมอปลาบอกว่าสัมผัสอะไรบางอย่างได้คุณสุชาดาก็ไปนั่งอยู่ข้างข้าง
ข้างข้างลุงสมหวังเจ้าของบ้าน นี่ค่ะก็นั่งเหยียดขามองไปที่ปลายเท้า นี่ฮะ
หมอปลาสัมผัส หมอปลาสัมผัสนี่แตะไว้ที่หน้าผากของคุณลุงนะ
แล้วนี่หมอปลาก็ถามนะ ถามสลับกับถามนักข่าวของเรา
ครับว่ารู้สึกชาที่เท้าไหมปล่อยมือจากหัวรู้สึกยังไงบ้างก็พยายามทำตามวิธีการของหมอปลาค่ะ

ถ้าแกรู้สึกอุ่นเย็นชาบอกหมอด้วยนะ รู้สึกยัง ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเมียจะรู้สึกนะครับอาจอุ่นอาจเย็นอาจชาถ้ารู้สึกอาการไหนรีบบอกเลยนะ
ทีเนี้ย ดูนะมีพัดลมมาตั้งตรงนี้
เย็นแล้ว เห็นไหม ไม่มี
พอผมเอาออกมาน้องก็จะหายเย็น

ยัง

แล้วอะ เห็นไหม พอแตะใหม่น้องรู้สึก ตอนนี้หายนะ รู้สึกยัง อะคราวนี้ร้อนละ พอมันออกหายเหมือนผมเล่นกล หายยัง ยัง เดี๋ยวก็จะหาย แล้วพอผมแตะใหม่น้องก็จะรู้สึกอะพอปล่อยปล่อยมือพอแล้ว
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนคือคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราที่นั่งหันหลังอยู่นะคะ

คุณสุชาดาเนี่ยก็คือนั่งอยู่ข้างคุณลุงสมหวังคือจับมือคุณลุงอยู่ด้วย
และหมอปลาเอามือสัมผัสที่หน้าผากของคุณลุงสมหวังเจ้าของบ้าน
และหมอปลาก็ถามว่ารู้สึกหรือยังรู้สึกเย็นที่เท้าไหมร้อนไหมยังไงอย่างเงี้ย

คือให้คุณสุชาดาตอบเพราะว่าหมอปลาบอกว่านี่คือวิธีการสื่อสารกับวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวของคุณลุงสมหวังผ่านตัวคุณสุชาดานักข่าวของเราอีกทีนึง

หมอปลาจับคุณลุงแล้วคุณลุงก็เอามือไปแตะอยู่ที่คุณสุชาดานักข่าวของเรา

หมอปลาบอกว่าขอยังไม่บอกนะว่าวิญญาณในตัวลุงคืออะไรขอไปดูต้นโพก่อนนะคะต้นโพอายุร้อยกว่าปีนะคะ

หมอปลาไปที่ต้นโพค่ะ เดินวนอยู่ที่รอบต้นโพวนแล้ววนอีกนะคะ นี่ค่ะ
หมอปลาก็วนสำรวจดูนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ

หมอปลาก็ถามข้อมูลจากลูกชายลุงสมหวัง

ก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่มีความหลอนอะไรนะ ถ้ามีเนี่ยก็คงไม่ได้มาอยู่ที่ต้นโพแบบนี้หรอกลักษณะแบบนี้นะคะ

แต่วิญญาณที่อยู่ในตัวลุงสมหวังนี่สิ เป็นวิญญาณที่เกาะอยู่กับคนป่วยหรือคนใกล้จะตาย

กลางวันเป็นอีกคนกลางคืนเป็นอีกคน
วิธีการสื่อวิญญาณผ่านตัวคุณสุชาดานักข่าวของเราเนี่ยหมอปลายืนยันว่าไม่ได้เตรียมกันมาก่อน

ว่าเป็นการสื่อสารวิญญาณในตัวลุงสมหวังผ่านนักข่าวของเราจริง

บอกอีกว่าไม่มีวิธีแก้

บอกว่าลุงสมหวังคงอยู่ได้ไม่นานทำใจเลยนะ

คนถ้าร่างกายจะตายมันจะมีพลังงานพวกนี้มาอยู่ในร่างเขา
ซึ่งพลังงานนี้เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
แต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ยสัมผัสกับเขาได้
โดยเมื่อกี้ผมก็ให้น้องนักข่าวได้สัมผัส
ผมไม่ได้เตรียมกับขันน้องมาก่อนนะถามได้
และน้องก็ไม่รู้ด้วยว่าผมทำอะไรกับคนป่วย
ที่เหมียวบอกว่าทำอะไรเนี่ย หนูเพราะหนูหันหลังให้หมอแต่คนที่เห็นก็คือ ชุดตากล้องจะรู้ พอหมอเอามือออกจากมือกับปั๊บสักพักหนูน้องก็จะหายปกติแต่พอแตะใหม่หนูรู้สึกต่อ นั่นมันหมายความว่านั่นแหละ เขากำลัง จะเสียชีวิตไวๆนี้ แต่ตอนนี้
ผมถามบอกว่ากลางคืนตัวของพ่อเนี่ยพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยน

ณวันนี้เป็นแบบนี้แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับที่ว่าตัดต้นโพหรอก
หมอปลา ยืนยันว่า ไม่เกี่ยวกับการตัดต้นโพนะคะ คนช่าง

นายวีรยุทธ์ช่างจัดอายุสามสิบสองปีลูกชายของคุณลุงสมหวังแบบน้ำตาคลอเลยอะ
พอหมอปลาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับต้นโพ
แต่อาจจะเกี่ยวกับวิญญาณที่อยู่ในตัวของลุงสมหวัง
เป็นวิญญาณที่จะมาเกาะที่คนใกล้จะตาย

ลูกบอกว่าก็ต้องทำใจพยายามให้กำลังใจพ่อ
แล้วก็อธิบายพ่อว่ามันไม่เกี่ยวกับที่ไปตัดต้นโพนะ
จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าคนต่อไปใครจะต้องมาล้มป่วยอีก
เหมือนจะเสียใจแต่ก็เหมือนผมเอกใจไว้แล้วว่า

ว่าถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปครับ

หมอปลาก็ไปคุยกับคุณลุงสมหวังไปให้กำลังใจ
คุณสุชาดาเองทีมข่าวของเราก็ไปให้กำลังใจคุณลุงเหมือนกันนะคะ
ว่าให้สู้ต่อค่ะให้กินข้าวทำใจให้สบายนะคะ

ไม่ต้องปงไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะถึงวันตายอะไรอย่างนี้ไม่ต้องแล้วนะผีจะเอาไปไม่มีแล้วนะตานะ

ได้พาคุณลุงไปหาหมอหรือเปล่านะ
คือบางทีเนี่ยความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะ

ผมก็เคยเจอบางทีคนที่เขาตัดต้นไม้ใหญ่เนี่ย
คือบางทีหลังเหลิงเราหรือว่า
มันพลึบมันบิดมันเบี้ยวมันอักเสบขึ้นมาเนี่ย
ชาเชอทั้งตัวอย่างนี้มันก็มีนะ
ใช่แล้วบางทีคือจิตใจสำคัญนะ
ถ้าเรายิ่งคิดว่าเป็นเพราะไปตัดต้นโพเราป่วย

ไม่แน่ใจว่าลูกชายได้พาคุณพ่อไปหาคุณหมอบ้างหรือเปล่า